ไม่แน่ใจว่าท่านได้เห็นคลิปคลิปนี้หรือเปล่านะฮะ

เชื่อว่าใครเห็นก็คงกลัวตกตกใจในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้

แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาตามเจอตัว
คนที่ไปกระทำลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
เอาลิ้นเลียราวสะพานฟืดเข้าไปอย่างนี้

เขาเป็นใครที่ไหนทำไปเพื่ออะไร

คือตกใจด้วยแล้วก็กลัวด้วย
เพราะว่าคือในช่วง โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดแบบนี้
สิ่งสำคัญที่คนระวังกันก็คือเรื่องของน้ำลายต่างนานา

จักรยานคันนี้ที่ผู้ชายคนนี้ขี่มา
ก็มีการเขียนป้ายติดเอาไว้ ว่าป่วยโควิด
เลียราวสะพานได้ขนาดนี้ก็คงไม่ใส่หน้ากากอนามัยอะ ต่อให้ใส่แล้วเปิดมาเลียมันก็ไม่โอเคอยู่ดี ขี่จักรยานผ่านไป คุณรัชพรเดินมาแล้ว
ก็จับราวสะพาน ใช่ไหม เราก็ไม่รู้อะเนาะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวสะพานที่เป็นกลางแยกในตัวอำเภอสรพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแบบนี้ราวสะพานที่เป็นเหล็ก
ผู้ชายคนนี้ก้มหน้าเอาลิ้นเลียราวสะพานแม่คือเธอบอกว่าเลียแบบเมามัน
คือเขาไม่ได้แบบเลียทีสองทีแล้วก็ไปนะคือไล่เลียไปเรื่อยจนแทบจะหมดราวสะพาน
คือตะลึงกันหมดอะนะ ยิ่งตะลึงไปใหญ่เมื่อรถจักรยานของผู้ชายคนนี้ที่ขี่มา
มีกระดาษเขียนข้อความบอกว่าติดโควิดสิบเก้าโอ้โห
กลัวหนักเลยทีเนี้ย นี่ฮะ มีกล้องอีกหลายมุมที่ไปตรวจสอบแล้วก็เจอผู้ชายคนนี้นะครับ
คนเชียงใหม่เห็นก็ยิ่งกลัวกันใหญ่คลิปนี้ก็ถูกแชร์ออกไปนะครับ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะบอกโอ้โหอันนี้มันอันตรายมากนะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนสติไม่สมประกอบ
เขาเคยรักษาที่โรงพยาบาลทางจิตมาก่อนนี่ฮะแต่ญาติพี่น้องก็ต้องดูแลไง อ่า อืม
ก็ปล่อยให้มาทำแบบนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เนี่ย ค่ะ
มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกรฉุกเฉินนะฮะ
กลางคืนกลางวันก็ไปทำการในลักษณะที่จะเป็นการ ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ของโรคระบาดนี่ก็ทำไม่ได้นะฮะนี่ฮะอันนี้ไปถมน้ำลาย
เข้าไปแล้วก็เลียอย่างเงี้ยฮะโอ้โห
ก็เจออีกหลายมุมไปหมดนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับพยายามติดต่อพูดคุยกับทางเจ้าของโพสต์นะฮะ
แต่ว่ายังไม่เจอกันนะครับแต่เราได้เดินทางไปยังหมู่บ้านเชียงยืน
หลังจากทราบเรื่องว่าผู้ชายคนนี้เขาอยู่ที่นั่นนะครับ
พอไปถึงชายคนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าชื่ออะไร
อยู่บ้านหลังไหนอะไรยังไงแต่ตอนที่ไปถึงเขาไม่อยู่บ้าน
เจอยาดแล้วก็จักรยานคู่ใจที่จอดอยู่
แต่ว่าป้ายเนี่ยเปลี่ยนที่เขียนไว้เนี่ยคำตัวอักษรในป้ายเนี่ยกระดาษที่เขียนไว้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
จากติดโควิดสิบเก้าเป็น คิดถึงโควิด อะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ย งง ก็ดูมี
มีหลายใบปิดทับซ้อนอยู่เท่าที่เห็นเนี่ยคิดถึงโควิดโควิดหายไปไหน
เนี่ยฮะ ก็อาจจะเป็นอย่างที่ มีคนที่เห็นคลิป
ค่ะนะฮะ นี่ฮะป้ายเป้ยเห็นไหม ใช่ หลายใบ เต็มเลย
อืมอ่า บางใบก็ยับยู่ยี่หมดเนี่ยฮะขายนู่นนี่นั่นอะไรก็เยอะแยะไปหมด
นะฮะ ได้คุยกับญาติของเขานะครับญาติบอกว่าอ๋อที่มาแล้วไม่เจอเนี่ย
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง ผู้ใหญ่บ้าน กับเจ้าหน้าที่มาพาตัวไปแล้ว
อ่าหลังจากเป็นข่าวนะฮะนี่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราไปญาติบอกว่ามีผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่มาพาตัวไปแล้ว
นะอ่าเรื่องที่เกิดขึ้นทางญาติญาติก็ไม่รู้ว่าชายคนนี้เนี่ย
ทำไปเพราะอะไรญาติญาติก็ตกใจกันอยู่เพราะปกติแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขาจะไม่ค่อยสูงสิงกับใครอยู่แล้ว คนที่บ้านเองเขาก็ไม่ค่อยสูงสิง
ขี่จักรยานออกไปตามสถานที่ต่างไปเรื่อย
ส่วนใหญ่ก็คือไปเก็บของเก่าเอามาขายหรือไม่ก็ไปเก็บเศษผักจากตลาด
เอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่บ้าน อ่านี่นะฮะ
ไก่ไข่ออกมาเขาก็เอาไข่ไปขายนี่คือชีวิตประจำวันของผู้ชายคนนี้
ญาติบอกส่วนป้ายที่เขียนเกี่ยวกับโควิดนะฮะ
ญาติบอกว่าก็ชายคนนี้เขาก็เขียนเองนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเขียนตอนไหน
เอาไปติดรถตอนไหนอะไรยังไงบ้าง เพราะที่ผ่านมาเขาก็จะเขียนข้อความต่างนานา
แล้วก็เอามาติดรถจักรยานยนต์ของเขาเป็นประจำอยู่แล้ว
กลัวโควิดบ้างไหมครับมากลัวเลยอะมันต้องการเชื้อโควิดอะ
เขาบัตรลุกตุยนะกะ เขาผ่านแกจะติดเชื้อโควิดไง
คือแกเป็นคนสองอารมณ์ถ้ามันจะดีก็ดีอะ

นี่ฮะก็ขนาดญาติยังบอกว่าสงสัยเขาคงจะแบบกะเขียนเล่นตลก
แต่คนอื่นเขาไม่ตลกด้วยไงใช่ไหมอันนี้ญาติยังบอกเลยนะฮะ
เราได้สอบถามผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านชื่อนายวิเชษอินทจักรนะฮะ
ผู้ใหญ่วิเชษบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบนี้
แล้วก็เจอตัวแล้วเขาเป็นคนแบบนั้นแบบนี้
เนี่ยกำลังเล่าอยู่เนี่ยตอนที่คุณกิติศักดิ์กำลังคุยกับผู้ใหญ่วิเชษอยู่
อยู่อยู่ชายคนนี้เขาก็เดินผ่านฮะเจอตัวพอดีฮะ

มาพอดีฮะนี่นี่นี่มามา ติก็แบบเฮ้ยคุ้นเดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่วิเชษแป๊บนึงแป๊บนึง

โอ้โหนี่เทผู้ใหญ่วิเชษเลย

ติบอกเดี๋ยวผมมาผู้ใหญ่ไปเลยตามไปก่อนเลย
เออนะฮะแล้วก็ตามจนทันเขาฮะเดินเขาก็เดินปุ๊บไปเลย
นะทรงผงทรงผม หุ่นเหินนี่คราวนี้มีหน้ากากอนามัยแล้ว

อ่านะ คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปถามถามว่าเออพี่ตกลงแล้วไอ้ที่พี่ทำไปเนี่ย
เขาบอกว่าที่เขาทำไปก็เพราะว่า เขาทำไปเพราะสนุก ทำไปเพราะความสนุก
อยากจะลองใช้ลิ้นเลียขอบสะพานดูเออว่ามันจะเป็นยังไง
รัชพรไม่ต้องไปลองนะไปถามพี่เขาว่าเป็นยังไง

นี่พี่เขาอยากลองดูแค่นั้นเองนะ แล้วก็ไม่กลัวด้วย

เขาก็ไปหลายที่อะไปถมน้ำลายบ้างไปเลียบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
คือเขาก็ไม่กลัวด้วยว่าจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าระบงระบาดอะไรนะ
เสาเสาก็เลียหมดนี่หัวเสา นี่ปูนเปินนี่เห็นไหม

คือมันไม่ใช่ไง นี่ฮะ
เอาเป็นว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่สนใจโควิดสิบเก้า

เขาอยากดูว่าเลียแล้วมันจะเป็นยังไง
ส่วนเรื่องป้ายที่เขียนติดรถ ป่วยโควิดสิบเก้าโควิดหายไปไหนอะไรยังไงเนี่ย
พี่เขาบอกว่าเพราะตอนนี้ไอ้ชื่อโควิดเนี่ยมันฟังดูเท่ดี
เพราะฉะนั้นเวลามีรถเขาต้องติดอะไรเท่ใช่ไหม
ติดสติ๊กก้งสติ๊กเกอร์คำพูดอะไรมันที่ที่มันเท่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเนี่ย
เขียนอะไรเกี่ยวกับโควิดอะไรได้เขาก็เขียนไปของเขาเนี่ยฮะ
มันเท่ดี คุณกิติศักดิ์ก็ถามต่อว่าถามจริงพี่
ไม่กลัวเลยเหรอว่าไอ้ตรงราวสะพานที่ไปเลียมันอาจจะมีเชื้อโรคเชื้อโรค
มีเชื้อโควิดอะไรติดอยู่นะ พี่เขาบอกว่า อ๋อเขารู้เขารู้วิธีป้องกัน
เพราะว่าพี่ก็บอกติเลยนะติพอพี่เลียเสร็จเนี่ย
พี่ก็กลับมามาบ้านมาบ้วนน้ำลายทิ้ง หลังจากเลียเสร็จพี่บ้วนน้ำลายทิ้ง
แล้วก็กลับมาก็มาม่งมาบ้วนอะไรของพี่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นติไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวไงพี่ก็เลียอีก
บอกอย่างนี้แล้วก็แล้วพี่เขาก็เดินจากติไปเลย อ่า เดินจากไปเลย
เดี๋ยวฟังฟังพี่เขาหน่อยนะฮะ อยากทำเล่นๆแต่ผมไม่ได้กลืน ผมเลียเสร็จผมก็ไปบ้วนปากทิ้งแค่นั้นแหละก็เลียเล่นๆอะผมเลียทั่วสะพานก็ได้ปากผม เพราะว่ามันเท่ปะได้
รียบร้อยผมไม่ได้กลืน โควิดก็ก็ทิ้งไปกับน้ำลายที่บ้
ไปแล้วว่าอย่างนั้น แต่อันนี้คือพี่เขา มีลักษณะอาการของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะตอบของเขาตามลักษณะแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ ก็เขาก็ป่วยแหละเป็นคนป่วยแหละนะคะก็ต้องได้รับการรักษาด้วย หลังจากนั้นพอพี่เขาบอกติเสร็จเขาก็เดินไป
ก็เลยกลับมาหาผู้ใหญ่วิเชษ

ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่า

นำตัวนายนรงไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว

เบื้องต้นไม่ได้มีอาการเข้าข่ายโควิด สิบเก้า

จังหวะที่สัมภาษณ์กันอยู่แล้วเห็นนายนรงเดินผ่านมา

ก็เลยเดี๋ยวต้องประสานให้หมอมารับตัวนายนรง

แล้วก็ต้องป้องกันด้วยไม่ให้นายนรงไปเที่ยวไล่เลียสิ่งของต่างอีก
เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองอะค่ะ ครับ
คือผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะว่าจริงแล้วนายนรงเนี่ยคือมีอาการทางจิตเวท
คือชอบเป็นจุดสนใจบางทีก็แต่งตัวแปลก
เขียนป้ายอะไรแปลกทำให้คนสนใจตัวเองบ้าง

สะพานที่สี่แยกยางเนิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่นายนรงไปเลียจนทั่วนั่นนะคะ
คือนายนรงไปเรียนที่ไหนเจ้าหน้าที่ไปฉีดยาฆ่าเชื้อให้แล้ว
ประชาชนก็จะได้สบายใจกันนะคะ
ชาวเชียงใหม่ก็ทราบเรื่องราวที่มาที่ไปแล้วนะครับ

ท่านจะได้สบายใจว่าอ๋อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง